มาดูความคืบหน้าค่ะที่เมื่อวานเล่าไปเหตุการณ์เกิดขึ้นสายนะคะที่ศรีคิ้วนครราชศรีมา
ที่นางจำปาตานแสงอายุสี่สิบสองถูกเพื่อนร่วมงานแล้วก็พักอยู่ห้องใกล้กันเนี่ยนะคะ
ชกแล้วก็เตะก้านคอจนเธอบาดเจ็บสาหัสและสุดท้ายเสียชีวิต
อันนี้คือภาพหลังจากเกิดเหตุก็พยายามที่จะปั๊มหัวใจและปฐมพยาบาล
ด้วยความที่คนก่อเหตุเป็นอดีตนักมวยด้วยนะคะ
คนก่อเหตุก็คือนายอานนท์ภูมิพันธ์อายุ
ทำงานเป็นพนักงานกองช่างเทศบาลเมืองศรีคิ้วค่ะ
ตัวนางจำปาเนี่ยเป็นพนักงานกองสาธารณสุขเทศบาลเมืองศรีคิ้วนะคะ
วันนี้เราส่งคุณวิมลวันธรรมพักดีทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
เป็นห้องพักพนักงานเทศบาลเมืองสีคิ้ว เป็นห้องแถวชั้นเดียวสี่ห้องอะค่ะ ห้องที่เกิดเหตุคือห้องที่สาม เป็นห้องพักของนางจำปาผู้เสียชีวิตนะคะ ส่วนห้องพักของนายอานนท์ผู้ก่อเหตุอยู่ห้องสุดท้าย คุณวิมลวรรณได้ ครับ
กับนางสุบันรังปัญญาอายุสี่สิบเจ็ด คนนี้เขาเห็นเหตุการณ์ เขาบอกว่าเขาพร้อมจะเป็นพยานให้ด้วยนะคะ

คือผู้ก่อเหตุกับผู้ตายเนี่ยเขามีปัญหากันมานานแล้ว
ผู้ตายอยู่ที่นี่มาหลายปี นายอานนท์ผู้ก่อเหตุเพิ่งย้ายมาประมาณห้าเดือน
ก็ดื่มเหล้าบ้างอะไรบ้างเสียงดังบ้าง
ตัวนางสุบันบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยตอนค่ำ
นายอานนท์ไปกินเหล้านอกบ้านแล้วเมามาก
กลับมาถึงบ้านพักของเทศบาลนายอานนท์ก็เอะอะโวยวายด่าทอท้าทายนางจำปา
นางจำปาคงรำคาญเปิดประตูออกมาบอกว่า
ถ้าเมาก็เข้าไปนอนซะ อย่ากวนคนอื่นเขา
คนอื่นเขาจะหลับจะนอนประโยคนี้แหละ
อานนท์ก็เลยไม่พอใจนะคะต่อยหน้าเลยต่อยหน้านางจำปา
แล้วก็ต่อยที่ตัวแล้วประเด็นคือเตะก้านคอหลายรอบ
นางจำปาสลบหมดสติไปเลยอะค่ะสุดท้ายก็เสียชีวิตตอนนำส่งโรงพยาบาลน่ะนะคะ
ต่อยต่อยไปสองทีแล้วก็เตะสี่ห้าครั้งแล้วก็หมอบไป
อยู่คนเดียวเพราะคนตายอยู่สองคนกับเพื่อนเขา
ก็ที่บอกว่าอยู่สองคนกับเพื่อนเขานั่นแหละทีนี้ก็เลยยืนอยู่ตรงนั้น
วิ่งไปห้ามบอกป๊อปผู้หญิงผู้หญิงมึงอย่าไปทำผู้หญิง
มึงจะทำผู้หญิงผู้หญิงนะเว้ยผู้หญิงนะเว้ยก็เลยว่าอย่างนี้
แล้วมันก็ไม่ฟังมันก็ไม่ฟังก็เลยไม่รู้จะทำไง
พอคนตายล้มลงมันก็จะวิ่งไปเอามีดอีกไม่เมียมันล็อกไว้แล้วมันก็ดิ้น
พอตายสะบัดสะบัดเนี่ยมันก็กระเด็นไปอีกฝั่ง
แล้วมันก็เลยมันก็เลยอยู่เฉยแล้วคนคนตายก็นอนแน่นิ่งอยู่
แต่ครั้งเนี้ยเขาไม่ได้ทะเลาะกันเรื่องของเรื่องนั้นแต่ทางนั้นเขาเมา
แล้วก็หูระแวงว่าทางนี้เขาทะเลาะเขาว่าเขาแต่จริงแล้วมันไม่ใช่
คิดว่าเสียแล้ว เพราะว่าแน่นิ่งไปเลยเขานอนตะคว่ำคว่ำหน้าตะแคงหน้าเสร็จแล้วไม่ขยับไม่ฮือไม่อือเลย แล้วหน้าเขาก็ซีดเขาก็

ว่าเดี๋ยวจะกลับมาหานะมาช่วยจ่ายค่าน้ำค่าไฟแม่ก็บอกว่าแม่อยากกินอาหารทะเล
แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าแม่ยังไม่ทันได้กินเลยนะคะ

อยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ
อยากให้เรื่องนี้เป็นกรณีศึกษาว่า

เมาแล้วมันเกิดเหตุร้ายแบบนี้บ่อยมาก

ยังทำร้ายจนเสียชีวิตเลยอะค่ะ
นานนะครับ แต่ก็ไม่ไม่ไม่ได้ถึงขั้นบานปลาย ก็มีปากเสียงธรรมดาคนข้างบ้านทั่วไปครับมีปากเสียงกันก็เป็นเรื่องปกติครับตอนที่มีกันก็มีทะเลาะปากเสียงกันก็ ผมก็อยู่เขาก็ไม่กล้าทำอะไร พอผมอยู่ผู้ชายอยู่ ก็ก็มันก็ตะโกนด่ากันนะด่า ใช้คำหยาบด่ากันไปมา
ไปมาแต่ก็ไม่ได้เอกใจอะไรแต่ไม่ได้ถือสาคนเมาเขาบอกว่าอย่าไปสื่อสารคนเมา
ไม่อยากให้มีอาฆาตพยาบาทต่อกัน
วนเวียนอยู่อย่างนี้อยากให้เขาไปแบบหลับสบาย
ส่วนในเรื่องคดีความอะไรก็ให้ว่ากันไปตามกฎหมายครับ
นี่ค่ะลูกชายของผู้เสียชีวิตก็ให้ทีมข่าวของเราไปที่สถานที่จัดงานศพนะคะ
สวดพระพิธรรมศพตั้งแต่วันอาทิตย์
แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจศพวันพุธนี้นะคะสามสิบธันวาคม
ทีนี้ค่ะเรื่องทางคดีร้อยตำรวจเอกไรวุฒิ
รองสารวัตรสอบสวนสพศรีคิ้วบอกว่า
นำตัวนายอานนท์ไปฝากขังต่อสารจังหวัดศรีคิ้วนะคะ
ตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ค่ะ ก็เบื้องต้นเนี่ยนะคะ
ก็แจ้งข้อหาเสพยาเสพติดทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนถึงแก่ความตายแล้วก็คัดค้านการประกันตัวนะคะ
ทำร้ายเขาจนเสียชีวิตเลยนะฮะ ใช่ค่ะ